คุณผู้ชมครับไทยรัฐกรุ๊ปของเรานะครับ
ได้จัดโครงการทานใจไทยรัฐ

เราทำการแพ็คถุงยังชีพ
และเตรียมส่งไปยังพื้นที่
ที่ได้รับน้ำท่วมไง

แต่น้ำท่วมมันมาเองนี่ใช่ไหมก็ถือว่า

และตอนนี้ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็เตรียม
ลงพื้นที่เพื่อไปรับฟังสถานการณ์ความเดือดร้อน
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

แล้วก็ฝนตกหนักหลายจังหวัดเนี่ยก็ทำ
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนหลายครัวเรือน
บางพื้นที่น้ำท่วมสูง

ได้รับความเสียหายกันมากมายค่ะคุณชนะ

นำทีมมาโดยคุณวัชระวัชรพล

ร่วมกันแพ็กถุงยังชีพเพื่อลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็ส่งมอบความช่วยเหลือและไปฟังสถานการณ์ความเดือดร้อนในวันอังคารนี้
ผมย้ำอีกที สิบเอ็ด ตุลาคมพรุ่งนี้เจอกันนะฮะ
ใช่ค่ะโดยการแพ็กถุงยังชีพครั้งนี้นะคะ
ทางผู้บริหารผู้ประกาศข่าวและพนักงานในเครือเนี่ยก็ร่วมกันนำสิ่งของจำเป็นต่างๆ
ข้าวสารถุงขยะนะคะผ้าอนามัยยารักษาโรคต่างใส่ลงไปในถุง
แล้วก็สกรีนโลโก้ไทยรัฐทีวีและข้อความว่าทานใจไทยช่วยภัยน้ำท่วมนะคะ
มีนักร้องชื่อดังอย่างพี่ฝนธนสุนทรก็มาร่วมแพ็คของด้วยนะคะ
อะ เมื่อวันนั้นนะ คุณจูเนียร์ คุณวัชระวัชรพลนะครับ ค่ะ
นี่นี่นี่ท่านผู้บริหารผู้ใจดีของเรา

ก็ได้บอกนะฮะว่าทางไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยก็เห็นถึงความยากลำบากที่เกิดขึ้น

แล้วก็ประชาชนคนไทยจำนวนมากก็ได้รับผลกระทบเนาะ
ทางเราเนี่ยก็อยากจะมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นกำลังใจ
และเป็นอีกหนึ่งแรงใจที่ช่วยเหลือให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้กับโครงการทานใจไทยรัฐในครั้งนี้ครับ
ทางไทยรัฐกรุ๊ปนะครับก็เห็นความยากลำบากที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยครั้งนี้
ที่ประชาชนคนไทยส่วนจำนวนหนึ่งได้รับผลกระทบนะครับ
ทางเราก็อยากจะมีส่วนร่วมเอ่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องทุกคนครับ
ผ่านทางโครงการทานใจไทยรัฐในครั้งนี้ครับ
ส่วนผู้บริหารอีกท่านหนึ่งคือคุณจิตสุภาวัชรพลนะคะ
ก็บอกว่าการแพ็คถุงยางชีพครั้งนี้ทุกคนเนี่ยมาด้วยความตั้งใจและเต็มใจค่ะ
และหลังจากแพ็คเสร็จแล้วก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ

อีกสักท่านนะฮะคุณธนวลัยวัชรพลนะ
คนมา
ซึ่งทุกคนก็มาด้วยความเต็มใจที่จะช่วยกันในครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยวพอแพ็คเสร็จก็จะนำไปมอบให้กับพี่น้อง
ที่จังหวัดอยุธยาที่อำเภอบางบานค่ะ

คุณธนวลัยวัชรพลนะฮะคุณแนทคุณแนท
ค่ะ ใช่ค่ะ สวยน่ารักเลยนะ ไปฟังเสียงเธอบ้างฮะ
เธอก็ได้ฝากถึงผู้ประสบภัยว่าจะเตรียมส่งกำลังใจไปครับ
ไปให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยทุกท่านครับ
ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนที่ประสบความยากลำบากอันนี้นะคะ

ส่งกำลังใจให้ด้วยจากไทยรัฐกรุ๊ปทุกๆคนเลยค่ะ

แล้วก็บอกว่าพอทราบข่าวน้ำท่วมหลายพื้นที่

วันนี้เคลียร์คิวงานทุกอย่างเลยค่ะ
เพื่อมาช่วยแพ็คของยังชีพให้กับพี่น้องนะ
พี่ฝนให้กำลังใจคนไทยมาด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะได้มาร่วมโครงการทานใจไทยรัฐนะคะ
ซึ่งนำถุงยางชีพเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ซึ่งทุกคนมาด้วยหัวใจแล้วก็มาอย่างมีความสุข
ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้นะคะ
ขอให้อดทนนิดนึงนะคะ พวกเรากำลังไปช่วยแล้วค่ะ
ย้ำกันอีกทีนะพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ไทยรัฐกรุ๊ปนะฮะจะนำถุงยังชีพไปช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
เดี๋ยวยังไงซะเราจะมีภาพบรรยากาศมาด้วย
แต่หลักจริงเราลงไปเนี่ยก็เอาถุงยังชีพไปให้
แล้วก็ได้รับฟังถึงปัญหาต่างของพี่น้องประชาชน
เพราะเราเนี่ยก็ขอเป็นสื่อกลางแล้วกัน
เป็นกระบอกเสียงที่จะบอกถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ในพื้นที่ต่างของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ให้ภาครัฐเขาได้เข้ามาช่วยเหลือได้ถูกจุดนะครับ